คุณผู้ชมครับมีกรณีดราม่าตามมานะครับ
หลังจากที่เกิดคดีที่คุณหมอคนหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ถูกคนร้ายงัดบ้านพักนะครับ
แล้วก็ขโมยสิ่งของไปหลายอย่าง

แม้ว่าจะได้ของคืนมาแล้วจับคนร้ายได้แล้ว

ก็มีคนที่เห็นว่า
ทำไมบ้านพักของคุณหมอถึงเก่าแล้วก็ซุดโทรมมาก

ถึงถูกขโมยขึ้นมาขโมยของในบ้าน
เรื่องนี้คุณหมอได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า
ตอนที่ได้รับบ้านพักมานั้น
สภาพนั้นโซมยิ่งกว่าที่เห็นอีกนะครับ

นี่คือสภาพบ้านพักของหมอในจังหวัดขอนแก่น

จนเป็นช่องโหว่ให้โจรเข้าไปลักขโมย
จนเกิดเป็นกระแสดราม่า
โดยที่มาของเรื่องนี้มาจากเพจดัง

นี่คือสภาพบ้านพักของคุณหมอ
ที่โดนขโมยแว่นสำหรับผ่าตัดเมื่อวันก่อน

ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมโจรถึงเข้าไปได้
แต่สำหรับบ้านพักของแพทย์พยาบาลอันนี้

แต่บางโรงพยาบาลสภาพเลวร้ายกว่านี้มาก
ถึงขนาดว่าเวลาจัดสรรบ้านพักให้บุคลากรภายใน
แทบจะเกิดการจราจนกันเลย
สาเหตุมาจากงบประมาณในการก่อสร้างไม่เพียงพอนั่นเอง
ต้นเรื่องนี้มาจากการที่มีคนร้าย
เข้าไปงัดบ้านพักในหมู่บ้านศูนย์แพทย์หก
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นของนายแพทย์ธิติ
เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยคนร้ายได้ขโมยแว่นตาติดกล้อง
สำหรับผ่าตัดหัวใจหลอดเลือดมูลค่า แปดหมื่น บาทไปด้วย
ก่อนที่นายแพทย์ถิติจะประกาศผ่านเฟซบุ๊ก

เพราะต้องใช้ผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตผู้ป่วย
กระทั่งร้านรับจำนำแว่นมาคืนให้
และมีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ทราบชื่อภายหลังคือนายอนุชาตันปุระอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งได้รับโทษทางกฎหมายไปตามระเบียบ
หลังมีการแชร์ภาพบ้านพร้อมข้อความไม่นาน
ร้อนถึงคุณหมอเจ้าของเรื่องต้องออกมาชี้แจง
โดยนายแพทย์ถิติจันเมคาศัลยแพทย์หัวใจและหลอดเลือดทรวงอก

ตอนรับบ้านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพบ้านอยู่ไม่ได้
มีทั้งรังหนู ปลวก ฝุ่น
ต้องจ่ายค่าปรับปรุงเองทั้งหมดหลายแสนบาท

ก็ได้เผยแพร่ภาพต้นเรื่องของนายแพทย์ธิติ
ที่ชี้แจงว่าเป็นสภาพบ้านก่อนที่จะมีการปรับปรุง
แล้วตัวผมเนี่ยผม happy กับบ้านหลังนี้ผมมีความสุขดีกับบ้านหลังนี้
ผมอยู่ได้นะครับคือโดยปกติผมอยู่ได้จริงๆแต่ว่า ข้อมูลที่ได้มาคือบางอย่างมันไม่ถูกต้องครับ
ก็คืออันแรกคือผมเป็นคนจ่ายค่ารีโนเวทเองทั้งหมดนะครับ
เพราะทางคณะทางเจ้าที่ของคณะแจ้งว่า ไม่มีงบมาให้ตรงนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อาจารย์ renovate เองครับผมไม่มีปัญหาผมก็ renovate ในมุม
ตั้งใจจะอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับผมก็เลยได้รีโนเวทเอง
ผมอยากให้ที่ที่อยากให้ให้ทราบทราบก็คือเป็นบ้านของคนอื่นมากกว่า
เจ้าที่ท่านอื่นอย่างเช่นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยครับ

ดีกว่าของคุณพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลเยอะมากเลยครับ
ได้ไปเห็นของจริงแล้วจะตกใจยิ่งกว่านี้อีก
ที่โรงพยาบาลทั้งวันทั้งคืนนี้ครับ
ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ออกมาชี้แจงพร้อมยืนยันด้วยว่า
การจัดสรรบ้านพักให้บุคลากรนั้นได้ผ่านการตรวจสอบว่าโครงสร้างได้มาตรฐาน
สภาพภายในและภายนอกเข้าอยู่อาศัยได้ทันที
แต่ไม่ว่าต้นสายปลายเหตุจะเป็นเพราะอะไร
แต่สำหรับบ้านพักของผู้เป็นหมอต้องมีมาตรฐานเป็นทุนเดิม
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์งัดแงะขโมยเครื่องมือแพทย์เกิดขึ้นซ้ำรอยอีก
เพราะชีวิตผู้ป่วยถือว่าสำคัญที่สุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน